ที่สมุยเหมือนกันมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะหนีมาจากสมุทรสาคร
ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่สมุยนะครับและทีนี้เอาเงินมา สองพัน บาท
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ปรากฏว่าเงินหมดก็เลยไปขโมยเงินตามตู้บริจาคต่างคุณ
ได้เงินจากตู้เป็นเหรียญเต็มไปหมดเลย สามหมื่น กว่าบาท
แต่ทีนี้พอตำรวจเข้าไปจับกลุ่มได้ก็ต้องส่งตรวจโควิดกันวุ่นเลย
ใช่เพราะมาจากสมุทรสาคร มาจากสมุทรสาครพื้นที่สีแดงก่ำ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยนะครับนายวัชรพลมารุ่งเรืองอายุ สี่สิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดสมุทรสาครถูกตำรวจภูทรเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ควบคุมตัวไว้มาสอบสวนที่โรงพักหลังตำรวจตามจับได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
พร้อมของกลางนะครับทั้งตู้บริจาคสามตู้
และเงินสดเนี่ยเป็นเงินเหรียญเยอะเลยนะฮะเงินเนี่ยนับดูแล้ว
สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะคุณนะโดยตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งจากที่วัดแห่งหนึ่ง
ว่ามีคนร้ายขโมยตู้บริจาคไปก็เลยเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็แกะรอยจนตามจับคนร้ายได้ทันควันนะครับ นายวัชรพลผู้ต้องหาที่เดินทางมาจากสมุทรสาครเนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเดินทางมาจากสมุทรสาครจริง
เมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
เมื่อมาถึงท่าเทียบเรือบนเกาะสมุย
มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตั้งจุดคัดกรอง
พาเขาไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
เนื่องจากถือว่าเดินทางมาจากพื้นที่
ที่มีการแพร่ระบาดสูงและมีความเสี่ยง
ผลตรวจร่างกายเขาไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
เขาก็เลยถูกปล่อยตัวออกมานะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่แจ้งให้กักตัวในที่พักเป็นเวลา สิบสี่ วัน

แต่ทีนี้เงินที่เอามานะคุณนะเอามาจากสมุทรสาคร

ต้องจ่ายค่าเช่าห้องเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ทีนี้เงินจะไปพอตรงไหนล่ะคุณนะ
ไม่มีเงินกินข้าวไม่มีเงินใช้ส่วนตัวแล้วนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจครับในการไปก่อเหตุ
ขโมยตู้รับบริจาคเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายนะครับ
แล้วก็ตัวเขาเองเคยถูกจับดำเนินคดีมาแล้วถึงเจ็ดครั้ง
ข้อหาส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็อยู่ระหว่างศาลมีคำสั่งรอลงอาญาอีกสองปี
เท่ากับไม่รู้หนีอะไรมาจากสมุทรสาครแหละ
หนีโควิดหนีมาแน่แล้วก็หนีเรื่องของคดีมาด้วยนะฮะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวไว้นะครับ
แล้วก็ต้องมีการแยกห้องขังคุณ
ต้องไม่ขังรวมกับผู้ต้องหาคนอื่น
เพื่อความปลอดภัยเป็นไปตามมาตรการในการป้องกันโรคนะฮะ
เนื่องจากผู้ต้องหารายนี้กักตัวเองไม่ครบตามกำหนด สิบสี่ วัน
ทีนี้ก็ต้องมีการส่งตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันให้วุ่น
แล้วก็มีการป้องกันเป็นอย่างดีนะครับ